ดราม่าโรงเรียนดังจับตรวจฉี่ละเมิดสิทธิเด็กวงเอ่อเครื่องหมายคำถาม อืม
ถ้า โรงเรียนของลูกคุณผู้ชม จะให้ลูกคุณผู้ชม ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ค่ะ
แต่ไม่ได้ตรวจเฉพาะลูกท่านนะ ตรวจทั้ง โรงเรียนอา ทุก คนอา บุคลากรด้วย
เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมยอมไหมผมตอบของผมก่อนเป็นผมผมยอม ครับ
จะได้รู้กันว่านะครับลูกเราเนี่ยมันไปยุ่งข้องเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
ถ้าในมุมของโรงเรียนก็จะได้ช่วยกันป้องปราม
คุณผู้ชมยอมไหมจะเป็นการละเมิดสิทธิ์หรืออะไร
ธินะเป็นสิทธิของแต่ละคนนะเอาเป็นผมผมยอมไปดูเรื่องนี้ มันเกิดค่ะ
โพสต์รูปภาพกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ถูกตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
เพจดังกล่าวระบุว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา แปดโมงครึ่ง วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
กำลังตำรวจสภวิเชียรบุรีมาตรวจปัสสาวะ เพื่อหาสารเสพติดของนักเรียนทั้งโรงเรียนกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน
เป็นการตรวจภาคบังคับว่างั้นเถอะ
ทั้งนี้เพจยังตั้งคำถามว่าการบังคับตรวจถือเป็นการละเมิดสิทธิของนักเรียนอย่างรุนแรงหรือไม่
และมองว่าน่าจะเป็นการคัดกรองตรวจเฉพาะเด็กกลุ่มเสี่ยงไม่ควรเหมาทั้งโรงเรียนไหม
แบบนี้ทำให้เกิดความเห็นแตกเป็นสองฝ่าย โดยฝ่ายที่เห็นด้วยมองว่าดีแล้วที่ตรวจ
ถ้าเกิดมีนักเรียนเสพจะได้แจ้งผู้ปกครองไงบางคนบอกว่าการตรวจแบบนี้มันมีมานานแล้ว
สมัยเรียนก็มีแบบนี้แล้วก็ตรวจน่ะดีแล้วตรวจหมดน่ะดีแล้ว
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวก็ไปว่าถ้าตรวจไม่หมดเขาว่าเขาเลือกปฏิบัติอีกไป
ไปเอากลุ่มเสี่ยงอะไรก็เลือกปฏิบัติอีกส่วนฝ่ายไม่เห็นด้วยส่วนฝ่ายไม่เห็นด้วย
บางคนอ้างอิงข้อกฎหมายบอกว่าตามกฎหมายเราไม่ให้ตรวจก็ได้นะ
และหากบุคคลนั้นไม่ยอมให้กระทำการใดๆแล้วผู้กระทำยังทำอยู่
นั่นคือการละเมิดครับ พันตำรวจโทปริญญาพานสวัย
ท่านรองผู้กำกับการปราบปรามสพวิเชียรบุรีท่านมาชี้แจงแบบนี้บอกว่า
กิจกรรมดังกล่าวเป็นโครงการที่ทำร่วมกันทั้งฝ่ายปกครองตำรวจ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและโรงเรียนนะครับซึ่งก่อนจะตรวจหาสารเสพติดนั้น
โรงเรียนนะครับนะครับได้แจ้งผู้ปกครองขออนุญาตไปแล้วนะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองก็อนุญาตให้ตรวจแล้ว เออแล้วผลอะเออคุณผู้ชมอยากรู้ไหม
โรงเรียนนี้ตรวจทั้งหมดแล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมนะครับ เยี่ยมครับ
โลกนี้นี้ไม่พบเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติด นะฮะ ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมโอ้โหก็ถือว่าเป็นเป็นนโยบายโรงเรียนสีขาว
นะครับเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ภายในโรงเรียนนี่แหละครับคุณผู้ชม คือมันก็เป็นสิทธินะครับ
ที่จะคิดกันได้แต่ผมจะยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ
เคยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุม อืม
ฝ่ายปกครองท้องถิ่นท้องที่
เรียกเข้าประชุมเสร็จปั๊บปิดประตูหมดเลย อ่า
แล้วก็ให้ตรวจปัสสาวะน้ำแข็ง จำข่าวนี้ได้ไหม อา จำได้จำได้
ม่วงโอ้โหม่วงสักถ้าผมจำไม่ผิดนะเกือบครึ่ง อืม
นี่แหละครับทำไมเขาถึงต้องต้องตรวจแบบนี้ ครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมก็ลองคิดดูเป็นสิทธิครับ ครับ